สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
สภาพอากาศแตกต่างกันเหลือเกินค่ะ

เพราะว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่พัดลงมา
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ราวสี่องศาในขณะเดียวกัน
ภาคกลางบอกว่าตื่นขึ้นมาก็หนาวอยู่หรอก
แต่กลางวันฟ้าค่อนข้างเปิดคุณผู้ชมแม้จะเป็นฤดูหนาว

ส่วนพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ค่ะฝนเริ่มกลับมาแล้ว
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยที่ในระยะนี้นะคะมีฝนตก

เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ High pressure system from China will extend to the upper country, causing cool weather over the area.